พูดถึงเรื่องทำบุญเรื่องมูเตลูแล้วก็นี่
คุณผู้ชมไปทำบุญกับบอสบอยและซ้อแอนกันที่จังหวัดมหาสารคามกันบ้างดีกว่า
ไม่แปลกใจเลยว่าที่ชีวิตเขาปังมาได้ทุกวันนี้

โดยทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
เขาได้โพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้
ไหว้แม่ไหว้ยายไหว้เทวดาฟ้าดิน

หมู่ยี่สิบตำบลขามเรียง
อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม

ขอพรจากทั้งคุณยายและคุณแม่

และตลอดการทำพิธีคุณผู้ชมค่ะ
มีฝนโปรยปลายลงมาตลอดเลย

เทวดาฟ้าดินน่าจะเปิดทาง
ให้ธุรกิจเนี่ยปังปุริเยแน่นอน

ในวันที่หกกันยายนที่จะถึงนี้
และคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
ไม่รู้ว่ามีใครสังเกตเห็นเหมือนดิฉันหรือเปล่า

คือเราก็พยายามดูนะ

ก็คือเลขหนึ่งศูนย์ห้า
คุณผู้ชมค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเอาเอง

งานเช้านี้ก็มีแฟนคนรัก

มาแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ

ขอแสดงความยินดีกับทั้งครอบครัวด้วย
ด้านหมอลำสาวไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มาลุคนี้สวยนะปกติจะรวบผมตึง

แต่ชอบไปหาโชคจ้า
รอบนี้หาเลขมงคลมาให้แฟนเพลงหมอลำและแฟนคลับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ไปกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องบิ๊กซี
ไปทำบุญที่วัดป่าปากดมจังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันคล้ายวันเกิด

ใช่และรอบนี้ค่ะแม่บัวผันก็ให้ลูกชายทำการล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชค
หน้าองค์พญานาคธนมูลนคราช
ซึ่งล้วงได้ลูก ห้า หก สาม ชัดเจน
นะคะ หกสามอุ้ยใช่แล้วเหมือนกันนะ

ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมของคุณผู้ชมนะคะ

นอกจากล้วงหายลูกปิงปองแล้วเนี่ยก็ยังได้ทำการจุดทูปตัวเลขมงคลด้วย
โดยเลขทูปของแม่บัวผันก็คือ
คุณผู้ชมเห็นไหมห้าสองสาม

ขออภัยนะคะ ห้าหนึ่งสาม ขออภัยจริงๆค่ะย้ำอีกครั้งนะคะห้าหนึ่งสามนะคุณผู้ชมนะ
ส่วน อ๋ออุ้ยทำไมเราเห็นเป็น ห้าสองหนึ่ง
ห้าหนึ่งสาม เขาจุดเขาจุดสองครั้งใช่ไหม
ส่วนน้องบิ๊กซีค่ะลูกชายได้เลขหนึ่งสามสาม ที่วงสองอันเอาไว้
สงสัยว่าเราจะตาเบลอมากไปหน่อยนะคุณผู้ชมนะ ใช่ค่ะ
แวะทักทายก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ เข้ามา เยอะมากเลยใน TikTok เกือบสาม ร้อยท่าน สวัสดีคุณพี่น้อยหน่าด้วยพี่บังออนนะคะโอ้วันนี้คนติดตามเยอะ มาก เลยอะอื ม ค่ะค่ะ
แล้วก็คุณฝนนะคะคุณฝนบอกว่าวันนี้คุณพลอยสวยมากนะคะ
พี่บอมนะคะแล้วก็พี่มวยไทยนะจ๊ะ ใช่แล้วสวัสดีทุกคนเลยนะ

คิดถึงคิดถึงผีทิศ
นั่งนอนก็คิดมันหงุดหงิดหัวใจ
ร้องเพลงมาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
กำลังจะพูดถึงพี่ส้มสุดาศรีลำดวน

แกโพสต์คลิปภาพแม่ค้าขายลอตเตอรี่
แล้วก็เขียนข้อความว่ากำลังทำความสะอาดออฟฟิศใหม่แต่เช้าเลย
แล้วคุณน้องคนนี้ก็เอารางวัลที่หนึ่งมาให้
พูดดีคิดดีเอาให้เห็งก็แล้วกันค่ะ
อะไรกันพี่ส้มรางวัลที่หนึ่งมันอยู่ที่เชอรี่กับพลอย
ใช่ซื้อไปเมื่อเช้าจวด
ลอตเตอรี่ที่พี่ส้มซื้อคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้อ่านตามที่แกขึ้นมาเนาะ
อันนี้พี่ส้มเขาได้มานี่แม่ค้ายื่นให้ได้มา๑ใบ

แต่บอกเลยว่าเหมือนพี่ส้มไม่น่าจะแข่งดวงแข่งโชคกับแค่พวกเราแล้วนะคะ

คนลูกทุ่งพี่เจี๊ยบเบนจพรโพสต์ลอตเตอรี่เหมือนกัน
พี่เจี๊ยบบอกว่างวดนี้พี่เจี๊ยบซื้อ๑๑
พร้อมกับบอกด้วยว่าหนึ่งกันยายนนี้เดี๋ยวจะฉลองคนละสิบสองล้านกับหลวงไก่
ไปอยู่ที่ไหน
วัญใจพี่หลวง
อาจจะไปนี่กองสลากได้เพราะว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่แหละวางแพลนเตรียมจัดงานปาร์ตี้

ที่บอกว่าสิบสองล้านเพราะว่าแกซื้อสองใบไง

เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งหล่นทับมาจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง
แล้วก็ปิดท้ายกันที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำค่ะ
โพสต์มีความหวังทุกงวดเลยนะ

ครั้งนี้เจ้าตัวโพสต์แคปชั่นบอกตัวเลขที่ชื่นชอบนะ

ใช่เป็นเลขที่เขาชอบนะคุณผู้ชมนะ